ไปต่อที่เรื่องของศึกรักสามเศร้า

แฟนตัวเองเอ๊ะมีผู้ชายมาติดพันธุ์หรือเปล่า
สงสัยถ้าแน่จริงไปตามผู้ชายคนนั้น
มาคุยต่อหน้าต่อตากันสามคน เอออยากรู้คุยจริงหรือเปล่าพอมาเจอหน้า อ่าแมนแมนเคลียร์กัน
เพราะฝั่งนั้นตัวใหญ่กว่าเอาปืนยิงเขา
ฝั่งนั้นเขาบาดเจ็บสาหัสและเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าผู้หญิงนั่นแหละครับ

โอ้โหยิงแบบเขาปางตายนะคุณ

แล้วพอยิงเสร็จปั๊บเนี่ยผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้ว
นะครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
นะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายรัชชานันบุญศรีภูมิ
หรือว่าในบิวอายุยี่สิบปีเท่านั้น
นะก็อย่างที่บอกว่านัดเคลียร์กันรักสามเศร้าอ้าวไหน
จริงไม่จริงมาคุยกันต่อหน้าต่อตา
นัดในออฟมาอายุสามสิบปีว่าเอ๊ะมายุ่งเกี่ยวกับแฟนผมไหมเนี่ย

นะฮะแล้วผู้หญิงก็ยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะยืนดูสังเกตการณ์กันอยู่
ทั้งสองคนพูดจากันพักนึงแล้วหาทางออกกันไม่ได้
กับเรื่องของความรักครั้งนี้มันจบไม่ได้

อีกฝ่ายหนึ่งตัวใหญ่กว่าสู้ไม่ไหวไง
รัวยิงไปไล่ยิงไปสามนัดคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าแฟลต์แห่งหนึ่งในพื้นที่ลาดกระบังกรุงเทพ

คราบเลือดยังอยู่เลยอะ ค่ะ เออหลังรถเนี่ย
พลเมืองนี้เขาเห็นเขาเลยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน
เพราะไม่รู้โดนยิงตรงไหนบ้างแหละเลือดเต็มไปหมด
ต่อมาตำรวจสนร่มเก้าติดตาม

กระสุนหกนัดแล้วก็ปลอกกระสุนอีกสองปลอก
รวมทั้งกระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าหนังสีดำอีกหนึ่งใบนะก็อะ
โดนฐานความผิดพยายามฆ่าคุณหนักนะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ว่าจริงแล้วเหตุการณ์มันเป็นมาเป็นไปยังไงกันล่ะ
ส่วนแฟนสาวคือแป้งเนี่ยเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านเหล้า
ทั้งสองคนก็มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้ง
อะไรกันบ้างนะฮะทีนี้ระหว่างที่บิวกลับบ้านพิสุนโลกเนี่ย
แป้งเนี่ยก็ไปเหมือนไปรู้จักกันกับอ๊อฟมีการไปพูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะฮะ

เธอไปเอาผู้ชายคนนั้นมาคุยต่อหน้าฉันสิอ่า
ออฟก็มาถึงอย่างที่ผมบอกออฟยังยอมรับ
แล้วมาคุยมาเคลียร์ทำไมต้องพกปืนมาด้วย เอานั่นน่ะสิ
แต่อ๊อฟดันยอมรับว่าเอ้าก็คบหากับแป้งจริง
บิวก็เอาแล้วมาคบกับแฟนทำไมอะมันเจ็บใจนะ
ตอบตรงหน้าแบบนี้คือผู้ชายเนอะฆ่าได้
หย่าไม่ได้ก็เลยและอย่างที่เชอรี่บอกว่าพกปืนไปด้วย
แหมพอมันอารมณ์มันขึ้นมันก็บันดาลโทษะ
แล้วต่อยกันแล้วสู้ไม่ได้ก็เลยแบบเอาปืนยิงไงด้วยความโมโหนะฮะฟังเสียงญาติของผู้ก่อเหตุหน่อยครับ บิวก็คือใจร้อนอยู่แล้วอะก็คือแบบ
เหมือนแบบจะเขารู้ให้ได้ว่ามันคือใครใครอย่างเงี้ยก็เลยคนนั้นก็เลยเหมือนแบบโทรตามให้
มาที่เจอเจอกันนัดเจอกันไงมาเคลียร์กันว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าจริงหรือเปล่าคุยกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะแล้วเขาก็ยอมรับด้วยไงว่ากูคุยกับจริงอย่างเงี้ยคุยกับเมียมึง แล้วคนนั้นมันมา
ตอนนี้บิวถูกตำรวจนำตัวไปดำเนินคดี
ส่วนแป้งกลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด
เพราะสภาพจิตใจย่ำแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่มันก็ต่อหน้าต่อตาด้วยเหมือนกันเนาะ